ฉันเชื่อว่าเมื่อคืนนี้นะคะหลายหลายบ้าน
ปิดพัดลมเปิดหน้าต่างปิดแอร์แล้วห่มผ้าหนานอนใช่ไหม

เสื้อแขนยาวพี่ที่พี่แขวนไว้ลึก

มันหนาว แล้ววันนี้เดี๋ยวดูดิพี่ใส่เสื้อแขนยาวมา
คุณผู้ชมอยู่อากาศก็หนาวเฉยเลย
คือทุกคนอุตส่าห์เตรียมใจปาดเหงื่อ
เพราะว่าเมษามันต้องหน้าร้อนไง
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ค่ะ
แฮชแท็กเมษาหน้าหนาวมันเกิดขึ้นแล้วจริงนี่
โชว์อุณหภูมิกันใหญ่เมื่อเช้าที่ฉันก็โชว์อุณหภูมิแถวบ้านเหมือนกัน ฮะ
องศามันเป็นไปได้ยังไงจะบ้าเหรอ
ไม่ว่าทวิตเตอร์หรือเฟซบุ๊กมีการพูดถึงเรื่องอากาศทั้งนั้นเลยวันนี้
ใช่คือหลายคนตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้น
คนรีทวิตไปเนี่ยหนึ่งหมื่นแปดพันคนเลยนะคะ
นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์สมาชิกวุฒิสภา
กรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ต้องออกมาโพสต์ให้ข้อมูลบอกว่า
อย่าเพิ่งรีบดีใจไป
ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงอันนั้นมันก็ต้องระวังนะ
คืออธิบายแบบเข้าใจง่ายก่อนว่า
ที่มันมาหนาวหน้าร้อนของเราที่หนาวอุณหภูมิแบบบางพื้นที่
องศาบางยอดดอยเหลือเก้าองศาเนี่ย
คือต้องบอกก่อนว่าโลกเรามีคั่วโลกเหนือคั่วโลกใต้ใช่ไหมคะ
อุณหภูมิคั่วโลกทั้งสองเนี่ยที่มันหนาวมากเนี่ย

คือหนาวจัดครึ่งนึงอีกครึ่งนึงหนาวน้อยลงอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยทำให้กระแสอากาศมันไหลชนกัน
จากที่มันเคยหนาวจัดเท่ากันใช่ไหมคะ
ทางซ้ายหนาวมากทางขวาหนาวน้อยเนี่ยมันก็ต้องไหลมาวนเจอกัน
แล้วเขาบอกว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
มันก็เลยทำให้คั่วโลกเนี่ยมันเริ่มร้อนขึ้นหรือว่าอุ่นขึ้น

พวกน้ำแข็งอะค่ะน้ำแข็งคั่วโลกมันก็ละลาย
เรื่องนี้อันตรายนะเขาก็เตือนกันอยู่
เพราะพอน้ำแข็งคั่วโลกละลายเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้น
สัตว์คั่วโลกก็จะเริ่มไม่มีที่อยู่
พอน้ำแข็งคั่วโลกละลายมันเปรียบเสมือนกำแพงลมอะค่ะ
ที่มันทำให้ลมพัดหมุนวนอยู่ในพื้นที่เดิมของมัน
พอกำแพงนี้มันเริ่มลดต่ำลงหรือมันหายไป
กลายเป็นว่ากระแสลมที่เคยพัดวนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย
มันสะดุดเพราะว่าพื้นที่มันเปลี่ยนไง
เหมือนเส้นทางที่ให้มันพัดมันเปลี่ยนไป
จากที่เคยพัดเจอตรงนี้แล้วเจอกำแพงต้องตีกลับ

นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องอากาศหนาวธรรมดาแล้วนะ
นี่เรื่องใหญ่ค่ะเรื่องสภาพภูมิอากาศโลกเลยค่ะ
พอกำแพงเหล่านี้ที่มันเคยกั้นไอเย็น

มันเริ่มหายไปบางส่วนเตี้ยลงต่ำลงบางส่วน

คราวนี้ค่ะมันก็เลยเป็นการเหมือนกระจายอากาศ

พอมันมีรอยรอยตรงไหนที่อุณหภูมิมันไม่เท่ากัน

แม้กระทั่งอากาศตรงเส้นศูนย์สูตรที่มันเป็นอากาศแบบร้อนใช่ไหม
ความเย็นมันก็ถูกดันต่อลงมาจนถึงเรา
คิดดูนะจากคั่วโลกเหนือคั่วโลกใต้ดันมาจนถึงเราอะ
ลองดูหน่อยว่ามันเย็นขนาดไหนที่ว่าดันจากคั่วโลกมาถึงเราได้
มุกดาหารค่ะเมื่อตอนเช้ากับช่วงกลางวัน

อากาศเนี่ยลดจากเมื่อวานลงไปอีก
ช่วงบ่ายมีฝนตกสลับหนาว
พัดเข้ามาอุณหภูมิเขาก็เลยลดลงไปเรื่อย
เมื่อเช้าเนี่ยมุกดาหาร สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ
ถึงขั้นต้องก่อไฟกันเลยนะคะ

เออจริง ขุดเสื้อกันหนาวออกมาใส่เลย
นี่ค่ะคุณวัชราพรนะคะบอกอุ้ยหน้าหนาวเนี่ย

ปกตินู้นเทนวามกรากุมภานั่น
ผิดปกติจริงแอบกังวล
คุณคิดดูนะนี่ขนาดชาวบ้านอะ
คุณป้าแกยังกังวลเลยว่าโอ้โห
บ้านเรามันไม่เคยหนาวหน้าร้อนแบบนี้มาก่อน

นึกว่าอยู่ช่วงธันวาสิ้นปี

ไม่ใช่แฟ้มภาพตอนตอนฤดูหนาวใช่ไหม?

อุณหภูมิที่ไหนลดชาวบ้านต้องมานั่งพิงไฟ
ทำข่าวจีกินกันใส่หมวกใส่ไหมพรมอะไรอย่างนี้

ไม่คุณไปถึงเขากินหมดแล้วไง

เพราะว่าถ้าทำทิ้งไว้นะปลาหัวแตกเลยนะข้าวจี่เนี่ย
แข็งใช่ไหมคะ เนี่ยคือเขาบอกว่าหู แข็งมาก
เป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เป็นรอบสี่สิบปีเลยที่มีอากาศหนาวเย็นในช่วงฤดูร้อนแบบนี้
ก็ต้องนี่แหละค่ะบวกไหมพรมต้องมา
เสื้อแขนยาวต้องมีข้าวจี่มันก็ต้องได้แล้วล่ะ

เนี่ยงงไหมอะใครก็ปกติใครเข้ามากินข้าวจี่หน้าร้อนกัน
ส่วนเหนือนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเหลือเลขตัวเดียว

เพราะฉะนั้นเช้านี้อุณหภูมิยอดดอยลดเหลือเก้าองศาเซลเซียส

นักท่องเที่ยวก็ยังคงเดินทางไปเที่ยวกันอยู่นะ

แล้วกล่าวว่าเออไปเที่ยวแบบทนร้อนก็ได้

ส่วนพื้นที่ราบนะคะอากาศหนาวเย็นเหมือนกัน
อากาศครึ้มไม่มีหมอกควันไฟป่า
ตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสักยี่สิบองศาเซลเซียสได้ค่ะ

ทุกคนก็ต้องเอาเสื้อหนาวมาใส่กันหมดแหละ
เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ

เขาบอกว่าอากาศจะแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน
ฝนตกหนักที่ภาคใต้ก็คืออุณหภูมิหน้าหนาวเลย
อุณหภูมิหน้าหนาวแล้วใต้นี่เพิ่งเจอฝนตกหนักมา

เขาบอกว่ามันจะมีผลกระทบถึง

อาจจะวันนี้วันสุดท้ายไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดู
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้ความกดอากาศสูงกำลังแรงจากจีน
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็เลยลดมีลมแรง
เหนือกลางตะวันออกและกรุงเทพกับปริมณฑล
อุณหภูมิจะลดประมาณสัก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสได้
ส่วนตะวันออกเชียงเหนือหรืออีสานเนี่ยจะลดลงไปอีกประมาณหนึ่งถึงสามองศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นอันดับแรกหนึ่งเตรียมพวกเครื่องนอนเครื่องนุ่งห่มหนาวอุ่น
เอาไว้ด้วยนะคะเพราะเวลาอากาศลดฮวบแบบนี้เนี่ยหลายคนบางทีแบบ หนาวตายก็มีไง
และย้ำอีกครั้งนะเวลาอากาศเย็นอย่างนี้อย่าออกไปดื่มเหล้านะ

อีกอย่างที่ต้องระวังคือมันไม่ได้หนาวอย่างเดียว
ฝนฟ้าขนองก็มาด้วยระวังด้วยเหมือนกัน
คุณรัชพรพูดถึงเรื่องหนาวตายใช่ไหม

คุณยายฮะอายุเก้าสิบสองปี
ท่านนอนเสียชีวิตอยู่บนเสือพลาสติก
ห่มเสื้อผ้าแล้วลักษณะการเสียชีวิตท่านขดตัวอยู่ฮะ

กู้ภัยนะครับมูลนิธิวังกรูดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
เตรียมชาปนกิจนางพัวท่านอายุเก้าสิบสองปี
พักอาศัยอยู่ที่บ้านพักหลังนี้
ในพื้นที่ตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำครับ
ที่วัดสุจิตธรรมาราม
หลังจากท่านนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านของตัวเอง
เมื่อสองเมษายนที่ผ่านมานี่นะฮะ
สอบถามนางอุไรวันพรวิเศษสิริกุลอายุห้าสิบห้าปี
ท่านเป็นอสมหมู่สิบเจ็ดเล่าบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวนะไม่มีญาติพี่น้อง
เท่าที่ทราบเนี่ยยายพัวเนี่ยนะ ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวเป็นสิบปีแล้ว อืม
แล้วเดินไม่สะดวกตาก็บอด
จะมีผู้นำชุมชนอสมเนี่ยเอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้ตลอด
ช่วงที่พบศพผู้ตายเนี่ย ท่านนอนตะแคงนะ
นอนตะแคงงอเข่าขดตัวเหมือนคนหนาวอะ
บนเขาเรียกอะไรผ้ายางพลาสติกนะตรวจสอบสภาพศพไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายส่วนสาเหตุการ
ของนางพัวในเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลงนี่แหละฮะ
เปลี่ยนแปลงกระทันหันเนี่ยในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย
ทำให้นางพัวทนต่ออากาศหนาวไม่ไหวเสียชีวิตครับ
ประมาณสิบเอ็ดโมงประมาณเกือบสิบโมงกว่านี่แหละ
ให้ดี ใช่หรือว่าลูกหลานขึ้นไปดูแลคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าด้วยนะคะ อืม ครับ